เด็กแล้ว ปลอดภัยทุกคนมีชีวิตอยู่ทุกคน ทุกอย่างมันสถานการณ์มันผ่อนคลาย ผมก็ยืนยันว่าทุกทุกแผนในการ
ปฏิบัติของเราเนี่ยเนื่องจากมันมีความเสี่ยงกับชีวิตนะฮะเราต้องซ้อมให้สมบูรณ์ ถ้าใครจำได้เมื่อวันเสาร์ตอนที่เราซ้อมเราบอกว่าให้
บ่ายประมาณเจ็ดแปดโมงเราจะซ้อมแต่เห็นไหมครับว่า เรายังไม่สั่งไม่สั่งไม่สั่งจนพอเราสั่งปุ๊บค่อยซ้อม สภาพความเป็นจริงหน้าหน้างานนะฮะไม่ได้บอกว่าเราจะขนเราจะกู้ภัย
แปดโมงตอนเก้าโมงได้ ทุกคนต้อง standby ตลอดเวลาสั่งพร้อมต้องทำได้ทันที เพราะเราจะได้ดูปัญหาอุปสรรคให้เขาทดสอบ

แล้วชุดที่เข้าสองสามโมงเช้าเมื่อคืนกลับประมาณสี่ทุ่ม ผมไปตีหนึ่ง
ยังนั่งคุยเขาอยู่เลยนะครับก็เรียนให้ทราบว่าบางบางครั้ง
บางเรื่องเนี่ยมันต้องไม่ใช่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
การจะให้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาบางทีมันก็ไม่ใช่เป็นเครื่อง
เครื่องบอกได้มันขึ้นอยู่กับ สภาวะขึ้นอยู่กับร่างกายของน้องแต่ละคน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราใช้คำว่าเตรียมพาออกมาเนี่ยมันคงไม่ได้เร็วอย่างใจเรานะคะ
แม้ว่าทุกคนแม้กระทั่งคนที่ทำงานหน้างานอยากจะออกมาสักวินาทีนี้วันนี้พรุ่งนี้เลยแหละนะคะ
เพราะว่าอุปสรรคยังคงมากอยู่แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมได้ชมการพยากรอากาศ
จำเป็นต้องยอมรับนะคะ ว่าเรายังต้องเจองานหนักต่อไป เพราะว่าเข้าสู่ฤดูที่ฝนหนักฝนมาก
ฤดูการปกติของเขาแล้วสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ
ในขณะที่ถ้าฟังจากการ ให้สัมภาษณ์ให้ข่าวจะยังคงไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
ก็คือระดับน้ำคืออุปสรรคระดับน้ำคือสิ่งที่ต้องสู้มากที่สุด
และถ้าระดับน้ำสามารถที่จะพาน้องออกมาได้ก็จะพาออกมา
แม้จะมีการระดมหน้ากากนะคะมีการพูดถึงการสอนดำน้ำ
มีการพูดถึงการประกบตัวน้องออกมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะขึ้นอยู่กับการประเมิน
ว่าต้องปลอดภัยไม่ใช่จะเอาเด็กไปเสี่ยง
คนหน้างานรู้ดีกว่าพวกเราเยอะนะคะซึ่งเขาก็ย้ำอยู่หลายทีแล้ว
เหนือจากนี้ค่ะอย่างที่ผู้ว่าให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ายังไม่มีทีมใดเลย
ที่สั่งลดจำนวนบุคลากรสั่งให้ออกจากพื้นที่
สั่งให้ผละจากจุดที่ตัวเองประจำการแล้วก็ทำหน้าที่อยู่ทุก
อย่างอย่างเต็มรูปแบบนะคะขั้นแรกเท่านั้นที่ผ่านไปแล้วคือเจอตัวแล้ว
ถัดมาไม่ได้ยากน้อยไปกว่ากันเลยนะคะภาพที่เราเห็นมาเป็นคลิป
ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่คุณหมอไปทำแผลชวนน้องคุยพี่ซิลชวนน้องคุยเนี่ยนะคะ
ก็เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ทำให้ใจชื้นขึ้นมาคลิปที่ให้สวัสดีให้พูดอะไรหน่อย
ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ให้กำลังใจคนทำงานนะคะแล้วก็ความน่าเป็นของเด็กเนี่ยมัน
มันให้กำลังใจพวกเราเยอะเลยนะคะคืออย่างน้อยได้เห็นรอยยิ้มมัน
มันอยากทำต่อคุณผู้ชมคือดิฉันนั่งอยู่กรุงเทพฉันยังแบบเหมือนอยู่หน้าถ้ำกับเขาด้วยเลยนะคะ
วันนี้เราจะคุยกับสองท่านในรายการนะคะคุณหมอสุระเนี่ยมานั่งกับเรา
แล้วก็อัปเดตกับหน้างานตลอดเวลาเพราะว่าพักพวกพี่น้องเพื่อนฝูงทำอยู่
วันนี้คุณหมอหนีบมาด้วยค่ะหนีบมาหลายคนแต่ขอเข้ารายการคนเดียวเป็นหนึ่งคนที่ลงโพรงอยู่หลายโพรงเหมือนกันนะคะ
จะเล่าให้ฟังได้ว่าณวันนั้นความยากลำบากที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไร
ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ถอนกำลังออกจากโพรงยังคงต้องพยายามช่วยกันต่อไปหากันต่อไปเนี่ยนะคะ
มันจะต้องเจออุปสรรคอะไรบ้างในขณะที่ในพื้นที่เรานัดคุยกับหลายท่านเช่นเดียวกัน
เพื่อประเมินว่าระดับน้ำเป็นอย่างไร อุตุบอกว่าฝนมาแล้วนะ ก็ต้องทำใจ
เพราะพื้นที่นั้นฝนตกเยอะตกหนักด้วยเป็นปกติอยู่แล้ว
สองท่านค่ะนายแพทย์สุระเจตวาธีแพทย์เวชศาสตร์การบินนะคะ
จริงตำแหน่งคุณหมอเยอะเลยขอแนะนำแค่นี้ก่อนนะคุณผู้ชม
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะให้แนะนำเขาว่านักกู้ภัย
ชื่อจริงเขาคือเฉลิมเกียรติมีสังเกตแต่ในกลุ่มของกู้ภัยด้วยกัน
ให้เรียกจากการ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นหมอแน่ครับอันนี้ยังไงตำรวจไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเป็นนักกู้ภัยครับ ท่านได้แต่ใดมาล่ะจากการเนี่ย
เป็นการไปร่วมภารกิจหลาย ๆ ครั้งกับพี่น้องกู้ภัยด้วยกันครับ
แล้วก็ด้วยเรื่องของทรงผมที่ชอบตัดสกินเฮด
นะครับ ทุกคนก็เลย เลย ให้ให้ให้ฉายาว่าเป็นจ่า มี ที่มา ค่ะ
ครับผม คือมีที่มา คือคุณหมอนะเราชัดเจนแล้ว

มีความสนใจเรื่องของงานกู้ภัย อ่า

ได้ศึกษามาทั้งที่เมืองไทย
ทั้งที่ครูจากต่างประเทศมาสอน

เคยไปปฏิบัติงาน

เรื่องกู้ภัยเรื่อง Rope Rescue ครับ

เป็นย่อยอย่างนี้เลยเหรอคะ เชือก ครับผม

เชือก เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง เพราะว่า เป็นเรื่องเรื่อง สำคัญเรื่องหนึ่ง อ๋อเหรอคะ

เพราะเราไม่รู้ว่าในวงการเขาละเอียด
กันขนาดนี้เขาแบ่งซอยแบ่งย่อย

อย่างเรื่องเชือกเนี่ยจริงแล้วเป็นเรื่องใหญ่

แล้วไม่ใช่แบบใครก็ได้มาเรียน
มาสอนสอนกันสอนสอนผูกเงื่อนไป
ฉันสอนดึกไม่ใช่ เรื่องใหญ่
เดี๋ยวนะคือจากการตกลงให้พี่เรียกอะไรคะ จากการ จากการก็ได้ครับ
ตกลงจากการเนี่ยอยู่ทีมที่ไปสำรวจด้านบนถูกไหมถ้าพูดเรื่องเชือกจะต้องด้านบนแล้ว เพราะตอนนั้นที่เราคิดกันว่า ครับ
จะมีการเจาะหาปล่องจะโรยตัว

ให้น้ำหรือโรยตัวลงมา
เพื่อหาช่องทางว่าจะยกเด็กขึ้นไปได้

ผมได้ได้ได้ร่วมทีมกับ
ทีมของพี่เล็กพี่ใหญ่ฝันดีฝันเด่นนะครับ

ก็ไปในส่วนของโซนฝั่ง

เป็นซอยครับ แยกแยกเป็นซอย

กันชัดเจน ใช่ ยังไงนะ ฝั่งผาหมีเนี่ยไป

แล้วฝั่งหาดพัทยาคะ อ่าทีนี้

ฝั่งผาหมีซอยห้าและซอยเจ็ดเนี่ย

ให้เดินขึ้นไปสำรวจปล่องด้านบน

ดูความเป็นไปได้ว่าปล่องนี้มันจะสามารถ
ได้ไหม ที่ที่เขา

ถึงแม้ว่าจะอยู่ทางดอยผาหมีเนี่ย
ไม่ได้มาไม่ได้หาตรงหาดพัทยา

อาจารย์ชัยพรบอกว่าน่าจะเลยหาพัทยาไปนิดหน่อยอยู่ กลางๆถ้ำ ครับครับ
แต่พอมาช่วงหลังท่านวิราชัยจะมาดูแลทางฝั่ง

แล้วก็มากับทีมต่างชาติด้วยซึ่งคือเดี๋ยวนะคะในพื้นที่ ครับ

คือตอนนั้นคิดกันว่าความสลับซับซ้อนมันอาจจะเชื่อมจากผาหมี
มา คือข้ามสามแยกมาอีกฝั่งได้เลยเหรอ?

ไปหาดพัทยาเนี่ยครับมันมันน่าจะเลยสามแยกมา เล็กน้อยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ ใช่ใช่
ผาหมีเนี่ยก็คือเราเราเราได้ได้ข้อมูลจากชาวบ้านที่อยู่ที่อยู่โซนฝั่งนั้นก็คือได้ได้มาบอกเราว่าตรงนี้มันมีโพ
มันมันเคยมีโพรงที่จะทะลุลงไปข้างล่างได้นะ
เราก็รับข้อมูลจากชาวบ้านมา
แล้วก็นำเรียนกับ ทางศูนย์ บังคับบัญชาว่าให้เราไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เราก็ได้รับคำสั่งเราก็ออกไปทำการตรวจสอบ
ว่ามันสามารถไปได้จริงไหม
อย่างที่เขาบอกไหมโดยมีชาวบ้านเนี่ยนำทางเราไป
จริงแล้วทีมสำรวจปล่องมีเยอะเลยใช่ไหมคะ

ใช่ไหมคะ เพราะว่าต้องคือเร่งแข่งกับเวลา ใช่ครับ

ใช่ไหมคะกระจายกันไปแล้วปล่องเนี่ยมันไม่ได้เจอปล่องเดียวนี่

แล้ววันหลังได้ยินว่าเจอเยอะมาก
ไม่ว่าจะลงไปห้าเมตรลงไปสองร้อยเมตรอะไรก็แล้วแต่

ใช่ไหมคะนี่เป็นหนึ่งในทีมนั้นเดี๋ยวกลับมา
เพราะว่าตอนแรกเจอเด็กแล้วสงสัยใช้ทางหลักอย่างเดียว
เจาะหลังถ้ำก็เข้าไม่ได้ปล่องนี่คงไม่ได้ใช้แล้วยังยังอยู่
แล้วก็มีข่าวล่าสุดที่บอกว่าทีมรังนกเนี่ย ตอนแรก กำลังจะกลับแล้ว
โทรตามมาช่วยกันต่อใช่ไหมคะ
คุณหมอมาตรงนี้ค่ะคือเราเห็นสภาพน้องเราดีใจอยู่แล้วแหละ
ไม่ว่าเขาจะดูผอมดูค่อนข้างจะซีดนะเขาไม่ได้กินตั้งเป็นสิบวันนะคะ

ใช่มีคนบอกด้วยซ้ำไปเฮ้ยทำไมมันดูแข็งแรงกันมากเลยนะคะ

อาจจะสีผิวดูอาจจะดูเซียวนิดหน่อย

น่าตอบแน่นอนเพราะไม่ได้ทานนะคะ

แต่คือลักษณะท่าทางในการเคลื่อนไหว

ครั้งแรกผมดูเนี่ยผมยังใช่คลิปนี้หรือเปล่า

กำลังพยายามจะดูขนาดพยายามจะค้นหานะครับ
แต่พอทราบว่ามันเป็นคลิปจริงในการถามโต้ตอบ

เพราะว่าการที่เขาโต้ตอบออกมาเป็นคำพูดออกมาได้

มาก็คือระบบการไหลเวียนเลือดเขาต้องดี
ถัดมาก็คือระบบการสั่งการในสมองเขาต้องดีด้วยเหมือนกัน

นะครับ เก่งมากเนี่ยคนนี้ ขอเจอหน่อยเถอะ ครับนั่นแสดง
อันนี้บอกได้เลยถึงสภาพ
แค่นี้ฮะแค่แค่ถามมาไปปุ๊บเนี่ยแล้วตอบออกมาได้ขนาดนี้

ประเมินได้โดยภาพรวมว่าเขาน่าจะยังค่อนข้างแข็งแรงดีเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งอันนี้ทำให้เห็นจังหวะแรกคือสบายใจเลย
ว่าอย่างที่ผมนำเรียนเสมอว่าเราคัดกรองเป็นเขียวเหลืองแดง ค่ะค่ะ

เนี่ยทราบว่าน่าจะเขียวเกือบหมด

ถ้าเกิดแต่เท่าที่ทราบเนี่ยมีมีมีรายงานว่ามีเหลืองอยู่สองท่านด้วย
นะครับก็คือก็คือโค้ชที่พยายามเสียสละอาหารให้กับน้อง
แล้วก็มีคนที่เป็นหอบหืดอยู่ด้วย
แต่โอเคมันคงแก้ไขได้ไม่ยากหลังจากนั้นแล้ว
คุณหมอคืออันนี้มันเป็นวิธีปฏิบัติที่ทุกคนรู้กันเลยใช่ไหมคะ
ว่าถ้าสมมุติเจอสภาพแบบนี้สิ่งที่เขาต้องกินอย่างแรกไม่ใช่ของปกติ
คือเข้าสู่ระยะที่พยายามประหยัดพลังงาน

ประมาณนั้นเพราะแบตมันจะหมดแล้วเราพยายามจะจำศีล
เพื่อที่จะให้หัวใจเต้นช้าลงมีความดันช้าลงไปบ้างนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ระยะนี้จริงแล้วเนี่ย
เขาจะเริ่มเริ่มเริ่มใช้พลังงานจากกลูโคสเขาหมดไปแล้ว
ตั้งแต่วันแรกๆขนมหมดอะไรหมดไปแล้ว

ใช่ ทีนี้ถัดไปก็คือเริ่มจะดึงเป็นเป็นไขมันเป็น fat ออกมา พอ ค่ะ ค่ะ
ไขมันเริ่มจะไปที่ต่อไปเพราะไขมันมันหายไป
ก็จะเริ่มถัดระยะถัดไปคือระยะดึงโปรตีนจากกล้ามเนื้อออกมาใช้
ระยะเวลาโดยภาพรวมมันจะอยู่ประมาณ สาม สัปดาห์

แต่เอาอย่างนี้แต่โดยภาพรวมในฐานะหมอ
มองแวบแรกโดยเฉพาะการโต้ตอบ
อันนี้สบายใจเลยว่าเขายังโอเคอยู่

ครับ แต่ที่คุณหมอสบายใจก็อย่างที่เราบอกกันนะคะว่า
ไม่ใช่ว่าจะสบายใจซะทุกอย่าง
เพราะว่าเราต้องเจออีกหลายด่านทีเดียวนะคะ

สงสัยจะต้องคุยกับอาจารย์ทุกวันซะด้วยซ้ำไปนะคะ

นักธรณีวิทยาอาจารย์ชัยพรสิริพรภัยบูลนะคะ

วันนี้ ภาพรวมเนี่ยคือคิดว่าสู้กับน้ำไหวไหมคะ
เพราะเห็นอุตุนิยมวิทยาบอกแล้วว่า
จะเจอแล้วนะหน้าฝนอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยค่ะ
เอ่อก็ก็คงต้อง
ต้องดูเรื่องเรื่องสูบให้ให้มีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่
ซึ่งทางทุกส่วนก็พยายามอย่างเต็มที่นะ
ษาดูแลระบบนี้ให้ดีที่สุดหรือถ้าเป็นไปได้ก็เพิ่ม
เพราะว่าถ้ามาอีกมันก็คงจะหน่วงเวลาต่อไปอีกครับ
อาจารย์ค่ะตอนนี้ข่าวที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้ว
แต่ที่บอกว่าทำทางเบี่ยงน้ำ
เบี่ยงน้ำเนี่ยณตอนนี้สามารถสรุปภาพรวมได้ไหมคะอาจารย์
ว่าเราเบี่ยงน้ำไปได้แล้วกี่จุดคะ
คือถ้าตอนเหนือนะตอนที่ลำห้วย
ตรงบริเวณดอยผาหมีตรงนั้นนะฮะ
ตรงนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนเราไปมีการไปวัด
ครั้งก่อนที่จะทำโครงสร้างนี้ขึ้นมา
ปรากฏว่าก็ชัดเจนว่าตัดตัดน้ำไปไปได้อย่างน้อยก็ครึ่ง
อย่างน้อยครึ่งเลยนะฮะไม่ให้ไม่ให้ลงไปไปในถ้ำนะ
ซึ่งก็มีจำนวนค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
แต่ว่าเปรียบเทียบกับที่มันไหลมาตามธรรมชาติ
ทางด้านตะวันตกเนี่ย
ก็ข้างยายก็ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็วันนี้ก็เริ่มเริ่มไปทำที่ด้านใต้อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ดอยบริเวณหนองบ้านหนองหนองพีนะครับ ค่ะซึ่ง
ซึ่งมีคนพูดถึงชื่อหนองอยู่ตั้งหลายแห่งนะคะอาจารย์
ตรงหนองตรงนั้นหนองตรงนี้ที่มารวมกันเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เราเราสามารถเบี่ยงน้ำได้บ้างหรือยังคะ
โหลค่ะอาจารย์ค่ะ
ตรงหนองที่อาจารย์บอกค่ะซึ่งอยู่ทาง
อันนี้อันนี้เป็นสองสองจุดที่ว่านี่เป็นลำห้วยนะ
เป็นลำห้วยที่ไหลผ่านในซอกเขา
ซึ่งเวลามันผ่านไหลผ่านปกติเนี่ยมันก็น้ำส่วนหนึ่งจะไหลเข้าไปในตามโพรงนั้นแล้ว
แล้วก็จะไหลเข้าไปในระบบถ้ำซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะทางตอนเหนือ
ซึ่งเป็นอย่างเช่นห้วยห้วยน้ำดั้นนะพวกนั้นตรงตรงตรงดอยผาหมีด้านบนนะครับ
อาจารย์ค่ะที่อาจารย์บอกว่าตัดน้ำไปได้ครึ่งหนึ่งตรงดอยผาหมี

ส่วนอีกด้านหนึ่งที่มาทางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือหนองฮีถูกไหมคะอาจารย์คะ ใช่ใช่

ซึ่งอันนี้ก็มีลักษณะเดียวกันคือเป็นหนองที่ไหลเข้าไหลเข้าสู่ถ้ำใช่ไหมคะ เราเจอ

พอดีมีมีท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยท่านนเรศเนี่ยท่าน
ก็บอกว่ามันมีจุดหนึ่งที่เคยเป็นเป็นปากถ้ำเดิมเลยนะ
ซึ่งถ้าน้ำมันล้นเข้าไปแล้วมันก็เข้าไปในระบบ
แล้วไหลไปถึงบริเวณถ้ำถ้ำทรายทองด้วย
ซึ่งก็เป็นอันนั้นก็เป็นตอนใต้ของโถงหลัก

แต่ว่าถ้าเราเรากันกันตรงนี้ได้ก็ดีนะครับ
ดูแล้วมันยังมีบางส่วนที่ น้ำจะไหลเข้าไป
ไปส่วนทางใต้ของของโถงหลักครับ

คือเนื่องจากในช่วงสองสามวันมาตั้งแต่เราเจอน้องเนี่ยนะคะ
ก็ประเมินกันว่าตกลงจะสามารถออกมาได้ไหม

แต่ประเด็นคือว่าถ้าสมมุติ
ถ้าสมมุติระดับน้ำเนี่ยยังไม่สามารถทำให้
ตัดสินใจพาเด็กออกมาได้เนี่ยนะคะอาจารย์
ถ้ามีน้ำฝนเติมมาอีกพื้นที่เนินนมสาวที่น้องอยู่กันเนี่ย
คนที่เข้าไปแล้วออกมาเขาประเมินได้ไหมคะ
ว่าพื้นที่มันมีเยอะไหมคะอาจารย์
มันกว้างเยอะไหมคะ พอดี
ดีไม่ได้เห็นภาพที่เขาถ่ายมา
เขาถ่ายมาเฉพาะจุดที่น้องไปนั่งอยู่
ซึ่งก็เป็นเนินเป็นเนินตามขอบขอบผนังถ้ำซึ่ง
แต่ถ้าดูจากแผนที่ถ้ำแล้วเนี่ย
ทางทิศใต้ของจุดนี้เองก็จะมีจุดที่ต่ำต่อเนื่องไปบ้าง
ก็คิดว่าถ้าน้ำมาคงไม่ขึ้นเร็วมากนะครับ

เผื่อว่าเผื่อว่าคนที่เข้าไปแล้วผลัดกะออกมา
แล้วเผื่อจะบอกอาจารย์ได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นจริงแล้ว
ขอบเขตเนี่ยมันมีเท่าไหร่
จริงผมอยากจะเห็นได้ได้เห็นภาพภาพด้านรอบๆของของโถงบริเวณนั้นก็จะดี

เพราะว่าถ้าฟังจากที่อาจารย์ชัยพรให้ความรู้เราเนี่ย
อาจารย์บอกว่าเหมือนมันเหมือนกับเป็นเป็นเนินที่มันเกาะไปกับผนังถ้ำถูกไหมอาจารย์คือมัน

ทีนี้แล้วเราดูลักษณะ ดูลักษณะภาพแรกที่น้องอยู่กันเนี่ยนะคะ ค่อนข้างชัน
ที่เขาเห็นภาพแรกกันเลยเนี่ย
มันเหมือนมันไม่ได้มีพื้นที่ให้เขากระจายตัวเยอะ
ทีนี้ดิฉันรบกวนอาจารย์ลองประเมินแบบนี้นะคะ
ว่าสมมุติว่าถ้าเขายังจำเป็นต้องอยู่อีกหลายวัน
แล้วมีน้ำฝนเติมมาซึ่งแน่นอนเราสู้โดยการสูบการเบี่ยงน้ำเนี่ยนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าระดับน้ำมันขึ้นสูงอีก
มันจะมีพื้นที่ที่เหมือนกับมีระยะเวลาให้แบบหน่วยซิล
และให้พวกเราทำงานได้อีกนานไหมอาจารย์ค่ะ
คืออย่างที่ได้เรียนไว้ข้างต้นคือทางด้านใต้ของโถงที่ว่านั้น
มันยังมีจุดจุดที่ต่ำไหลลงไป
เพราะฉะนั้นเวลาน้ำขึ้นมามันจะมันก็จะไหลลงไปตรงนั้นด้วยช่วย
เป็นการช่วยอันหนึ่งนะถึงแม้มันจะเป็นจุดที่บล็อก
มันมีที่ที่ต่ำกว่าที่รับน้ำใช่ไหมคะอาจารย์
อันนั้นส่วนหนึ่งก็คิดว่าเนื่องจากมันไม่เป็นโถงตัน
ก็คิดว่ามันก็จะไหลไปที่ต่ำกว่า
นะครับก็น้ำจะผมคิดว่าน้ำไม่ขึ้นไม่ขึ้นสูงมากแล้วและมาเร็ว

ส่วนจะมีพื้นที่อีกหรือไม่นั้นพอดีไม่เห็นจริง
แต่ว่าตามลักษณะของถ้ำแล้วมันมักจะมี
มักจะมีอย่างน้อยที่บอกผมบอกมันจะมีหินถล่มบ้าง
เป็นไปได้แต่ว่าจะกว้างหรือแคบแค่ไหน

อาจารย์ค่ะมีการมีการประเมินกันไหมคะ

มันเป็นน้ำที่ที่ตกสะสมมาก่อนแล้วอยู่อยู่ตามรูพุนของถ้ำทั้งหลายทั้ง

อันนั้นเป็นน้ำซึ่งมันมันเริ่มทยอยไหลออกมา
ก็ทำนองเดียวกันที่ท่านมันจะไหลเข้าถ้ำด้วย

เดี๋ยวอาจจะรบกวนอาจารย์เกือบทุกวันนะคะ

กันเบา ขอบพระคุณอาจารย์ชัยพรค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ที่ห่วงกันก็คือปริมาณน้ำนะคะคุณผู้ชม
คือเราสู้อยู่แล้วแหละคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมลำบากแล้วก็
เอาชนะได้ไม่ง่ายหรอกนะคะก็คือธรรมชาติ

สบายใจ แล้วมันมีคลิปสองคลิปสามออกมาอุ๊ยคุณผู้ชมสบายใจจริง ครับ
พูดตรงนะคะ สบายใจมาก ต่อให้มันเป็นเด็กหน้าเป็นขี้เล่นยังไง
เอาเถอะทำมาเถอะมันสบายใจกันหมดตอนนี้แต่ เขาต้องอยู่แบบนั้น
อีกนานแค่ไหนในระหว่างที่โพรงยังสำรวจอยู่นะคะ
เป็นไปได้ไหมที่ตรงนี้จะช่วยในการส่งน้ำส่งอาหารเข้าไป
เพราะว่าหน่วยซิลหรือแม้กระทั่งคุณหมอภาคที่เข้าไปใช้เวลาหลายชั่วโมงมากนะคะ
คุณผู้ชมในการเดินทางเพื่อเข้าไปเจอหมูป่าสักครู่ค่ะ

ไปข้างนอกค่อยไปหาพยาบาลสวยๆ
มนุษย์กบเลยนะ อ่า สมัยสมัยหมอเรียนมนุษย์กบเนี่ยแผลเต็มตัวเลย ตัวเราจะไม่ได้อาบ
ป้ายทั้งตัวเลย บอกครับ อ่าน้อง

สกอตไบรท์ถู ตรงไหนครับ ไหนตรงไหนตรงไหนเนาะ นี่ ไอ้ตรง อันนี้อันนี้ก็ไม่ต้อง

คนนอกถ้ำก็ใจชื้นด้วยนะคะ

คือเด็กยังสู้ทีมที่เข้าไปแม้จะเหนื่อย
กินระยะเวลาในการเข้าไปหลายชั่วโมงมาก
แต่เข้าไปก็ยังมีบรรยากาศแบบนี้พูดคุยได้

เราเห็นลักษณะการอยู่ของเขาคือถ้าเราเท่า ครับ
เท่าที่เรากลาดตาเห็นอย่างที่อาจารย์ชัยพรบอก

ถ้าสมมุตินะคะสมมุติเราอาจจะไม่ได้พาตัวเขาออกได้ในช่วงสัปดาห์

คือในแง่ของกายภาพข้างใน
ถ้ำแดดไม่มีมีน้ำซึ่งไม่ใช่น้ำใส

แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเนี่ยอะไรที่คุณในฐานะคนที่เป็นหมอห่วงคะ

เพราะว่าตอนนี้แสงเราถ่ายภาพได้เราเห็นแสงแล้ว

เขาจะมีการจุดเทียนจุดอะไรต่าง
เพื่อให้รู้สึกว่าเขาไม่หดหู่

อันนั้นคือเรื่องของแสงเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
จริงตอนนี้เชื่อว่าในถ้ำตอนนี้ก็พยายามจะสร้างแสงขึ้นมา
เพื่อให้รู้สึกว่าเขารู้สึกมีกำลังใจ
ตอนนี้ผมสบายใจตรงจุดนั้นไปแล้วเรื่องของแสงนะครับ
ส่วนเรื่องอาหารต่างเราพยายามลำเลียงเข้าไปให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้
คุณหมอถามแทนข้างในถ้ำก็อยากรู้ว่าจะกินได้เมื่อไหร่ จริงๆ

มันไม่เหมือนเคี้ยวอะ ตอนนี้ยังชีพครับยังชีพก่อน
ไม่เหมือนเคี้ยวแล้วกลืนคนไม่ได้กินมาเป็นอาทิตย์
รอนิดนึงถ้าเกิดออกมาแล้วถ้าถ้าสมมติว่าคือ คนข้างนอกก็อยากจะส่งเข้าไปให้กินด้วย
ประเด็นมันสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามันต้องเจาะเลือดตรวจด้วยนะครับ
มันหมายความว่าพอร่างพอพอร่างกายเราเนี่ย
จู่เรามีการใส่กูโค้ดเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะครับ

นี้ต่ำหมด มันเป็น อะไรคะไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
มันเป็นเรื่องของเกลือแร่ที่ผิดปกติ
ทำให้มีผลต่อเรื่องหัวใจและทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญกับการทำไมถึงต้องให้
ให้สารที่ให้พลังงานสูงย่อยง่ายก่อน
แต่โอเคเรายังไม่ต้องให้ครั้งละมากในคราวเดียว
เพราะฉะนั้นเวลาที่สมมุติน้องออกมาแล้วเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่นักโภชนาการต้องเข้ามาดูแล
เจาะเลือดค่อนข้างสม่ำเสมอตรวจดูว่าเราจะปรับสารอาหารยังไง
คือมันเป็นของที่ต้องใช้อยู่แล้วสำหรับคนที่อดอาหารมานาน
ถูกไหม คือเป็นการเพิ่มพลังงานให้น้องก่อนครับ
ทีนี้ก่อนจะประเมินว่าจะกินของที่แบบธรรมดา
คือเคี้ยวได้ได้รสได้ชาติ
กลืนให้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรฟูในท้องเนี่ยนะคะ

หรือสามารถประเมินได้เช่นห้าวันแล้วกินได้หรือยังไงคะ

ขนาดนั้นเลยใช่ครับต้องตรวจเลือดก่อนให้ของปกติกินใช่ครับตรวจจนกระทั่งค่าผลเกลือแรกมันปกติ
ขนาดนั้นเลยใช่ครับ ใช่ครับ ต้องตรวจเลือด ก่อนให้ของปกติกิน

คือเขาได้พลังงานอย่างเพียงพอแน่นอน
จาก PowerShell พอแล้ว พอพอแน่นอน
กินแบบปกติอะ มันจะอ๋อมันจะไม่ท้องแบบท้องร้องจ่อยๆกรอดๆใช่ไหม ตอนนี้กระเพาะมันหด
อาจจะไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าพอพอเรารู้สึกว่าเรามีพลังงานเนี่ย หรืออาจ
ศูนย์สมองจะสั่งการบอกว่าคุณคุณเริ่มอิ่มแล้วไปในตัวครับ
เพราะจริงปริมาณเนี่ยเท่าที่มันต้องมีสูตรคำนวณอีกว่า
กิโลแคลอรี่ต่อประมาณนี้นะฮะซึ่งซึ่งน้อยมาก
เพราะฉะนั้นจริงพวกนี้ต้องคำนวณโดยนักโภชนาการอย่างละเอียด
และเจาะเลือดตรวจสม่ำเสมอจริงๆครับ

อาหารเพียงพอพลังงานเพียงพอไม่ต้องกลัวหิว
น้ำสะอาดแล้วด้วย เพราะว่าตอนนี้เราเติมน้ำเติม
จริงน้ำจากถ้ำเนี่ยที่ผมเรียนตั้งแต่ครั้งคลิปก่อนๆเนี่ยนะครับ
น้ำที่มาจากผนังถ้ำจากหินงอกหินย้อยเนี่ย
มันมีความบริสุทธิ์ระดับหนึ่งอาจจะไม่สะอาดนัก

แปลว่าโดยสภาพโดยรวมของเขาตอนนี้เอางี้ ครับ
ภาษาที่แบบไม่ทางการเลยนะคะ

แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่น่าจะมีการบาดเจ็บรุนแรง
เช่นพวกแข้งขาหักศีรษะกระแทกรุนแรงอะไรแบบนั้น

เพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องทางกายภาพสบายใจได้
ค่อยฟื้นฟูไปเรื่อยระหว่างอยู่ในถ้ำ
แล้วผมก็ทราบว่าอย่างซิลครูซิล
เขาก็พยายามจะช่วยสอนการหายใจเรื่องต่างร่วมด้วยนะครับ
ซึ่งก็สบายใจครับตอนนี้อยู่ให้ปลอดภัยก่อน
เพราะตอนนี้ทางออกมันไม่ปลอดภัยนะครับ
เราอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก่อนเมื่อปลอดภัยเมื่อไหร่เราจึงค่อยออกมา
คงอยากคงเดี๋ยวแต่ ทุกคนอยากเห็น
ซึ่งความอยากความอยากอาหารความอยากกินอยากเคี้ยว
มันจะไม่ได้หายไปกับความเพียงพอที่ร่างกายได้รับใช่ไหมคุณหมอ
มันเป็นคนละเรื่องกันใช่ไหมคะความหิวกับความอยากกิน
เขาอาจจะยังรู้สึกอยากอยู่ใช่ไหม?
คงจะรู้สึกอยากอยู่บ้างแต่เราต้องอดทนในประเด็นนี้
เพราะว่าเราให้มากเกินไปมันผิดหลักการ
ซึ่งอย่างที่ที่เราที่เราคุยกันนะคะคุณผู้ชมคือที่นั่นทราบอยู่แล้ว ครับ
ทีนี้มาเรื่องต่องค่ะจากการคือตอนนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้ยังคงทำอยู่เนี่ยเหมือนเดิมเลย
ป่องเพื่อทะลุไปหาหมูป่า

วันแรกก็งงกันว่าทำไมต้องไปดอยผาหมี
โอเคแต่มันมีหลายมันมันมีหลายเหตุผลนะคะเช่นเอาให้ชัวร์ว่าไม่ได้ไปอยู่ทางด้านขวานะคะ
หรืออาจจะหาที่ที่มันแบบเอียงมาหากันจนได้มีซอกมีซอย
ตกลงเอาเฉพาะที่จากการลงทั้งหมดกี่ปล่องนะ
ที่ผมลงตัวผมเองลงประมาณ สามถึงสี่ ปล่องครับ
ปล่องลงความลึกเท่าไหร่บ้างคะ?
ความลึกไล่ไปสี่สิบเมตร หกสิบ แปดสิบแล้วก็เยอะสุดคือที่ลงไป ประมาณร้อยร้อยกว่าเมตรครับ
ร้อยกว่าเมตรเนี่ยเอาร้อยเลย ปล่องที่ร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรเนี่ยนะคะ
เวลาลงมันไปเจออะไรยังไงบ้าง
ก็คือรูที่ลงครับรูที่ที่เราเข้าไปก็คือมันจะจะเล็กมาก
มันจะเล็กประมาณพอดีตัวเลย
ครับเราต้อง แต่ตัวจัดการใหญ่นะคะคุณผู้ชมคือเขาถือว่าตัวใหญ่นะ
ใช่ครับมันก็จะเล็กพอดีตัวเราก็ต้องพยายามแทรกตัวเข้าไปแทรกตัวเข้าไป
พอเข้าไปข้างในปุ๊บมันก็จะเป็นโถงใหญ่ๆเหมือนท่อ
เป็นเหมือนลักษณะท่อที่คนสามารถคลานเข้าไปได้
พอไปถึงอีกช่วงหนึ่งจุดหนึ่งมันก็จะเริ่มแคบ แคบ เราก็ต้องแทรกตัวเข้าไป
เดี๋ยวนะคะคำว่าโถงเนี่ย ยังไงคือโถงแนวขนานกับพื้นหรือโถงแนวดิ่ง
อะไรเรียกโถงคะ
ปากทางเข้านะครับมันก็จะเป็นขนานกับผนังถ้ำถูกต้องไหมครับ

จะเป็นแนวขนานบ้างเป็นแนวดิ่งบ้างแล้วแต่รูครับ

บางรูก็คือเป็นรูแนวดิ่งที่ขนานกับผนังถ้ำ
รูก็เป็นรูที่อยู่กับผนังถ้ำเลย
แล้วคือมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ลงแบบดิ่งอย่างเดียวถูก ไหมคะถูกต้องครับ

เอาล่ะคนนึกออกว่ามันเป็นมันเป็นรอยแตกรอยแยกของถ้ำเนี่ย

แต่มันก็ไม่ได้ลงดิ่งอย่างเดียวด้วย

มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหักโค้งมีทั้งหมดครับ
เชือกเราเชือกโยงกับจากการอยู่ตรงไหนเอวเหรอคะ?
ใช่ครับผมก็จะใส่อุปกรณ์ safety harness

เป็นชุดเรียกว่าชุดกันตกอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์กู้ภัย

เชือกเชือกมันใหญ่มากไหมจากการเวลา
ใหญ่ครับประมาณสิบเอ็ดมิลครับเชือกที่เราใช้

ตอนนี้ลงไปร้อยกว่าเมตรก็เชือกขนาดเท่านั้นเหรอคะ?

แล้วเราก็ลงไปตามท่อ
คือบางทีก็ลงไปดิ่ง

แล้วก็ลงไปอีก เอ่อจำได้ไหมคะว่าร้อยกว่าเมตรโพรงนั้นที่ลงไปเนี่ย เอ่อ ใช่
คบที่สุดของโพรงนั้นน่ะ แคบแค่ไหน
แค่แบบติดติดตัวผมเลยครับก็คือ ตัวผมติดหน้าอกเนี่ยติดพื้น
ผนังก็คือติดหลังเลย ติดหลังผมเลยก็คือต้องค่อย
คือจะมีรอยขูดกับจะต้องรู้สึกโดนเกี่ยวหน้าและหลังใช่ไหมคะ
แต่ยังไปต่อ เอ่อลักษณะหินที่ลงไปเจอค่ะมันมีความคม ในตัวเองไหมคะ ไปต่อ
บางจุดมีความคมครับ มีความคมบ้างแล้วก็บางจุดก็ไม่ไม่ไม่คม
ลื่นไหมลื่นไหมคะ ลื่นครับเพราะว่าเหมือนมีมีน้ำลงมาตลอดเวลา
คือแน่นอนถ้าคนลงได้น้ำเขาต้องลงอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือมันมันมันลื่นเพราะตะไคร่หรือลื่นเพราะน้ำมันลอยอยู่ตลอดเวลา ถูกต้องครับ
มันลื่นเพราะด้วยของเขาเรียกว่าดินโคนเป็นดินที่อยู่บนผนังถ้ำด้วยครับ
แล้วก็น้ำมันทำให้เกิดความลื่นพอเราเหยียบบางทีเราเหยียบไม่ดีเราก็อาจจะลื่นได้
เพราะฉะนั้นเวลาเราเวลาเอ๊ะเวลาเรานับว่าตรงนั้นลงไปกี่เมตรเนี่ยมันนับมันนับแนวดิ่งป่ะคะ
สมมุติ๑๒๐คือนับแนวดิ่ง๑๒๐หรือว่านับจากความยาวเชือกที่ใช้คะ
ต้องนับเป็นระยะครับก็คือระยะจากปากถ้ำเข้ามา ถึงจุดลงปล่องจุดลงดิ่งลงไปเนี่ย
วัดสมมุติจากปากทางเข้ามาประมาณห้าเมตรละ ห้าเมตรลงจากห้าเมตรนี้ลงต่อไปอีกประมาณสามสิบเมตรนะ
คือเวลาพูดว่าเท่าไหร่เนี่ยนับแนวดิ่ง ไม่ได้นับว่าเชือกไปกับเราแนวนอนเฉียง ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้นับตามซอกคือนับแนวดิ่ง ครับ
เห็นเขาว่ากันว่าที่ลึกที่สุดที่เจอคือสี่ร้อยเมตร ถูกต้องครับ
ซึ่ง สี่ร้อย เมตรก็นับแนวดิ่งลงมาถูกไหมคะ สี่ร้อย เมตรนี่ถ้าเอาคำนวณคร่าวๆคือตึกเป็นร้อยชั้นนะคุณหมอต้องครับ ใช่ครับ
ยังไม่รวมนับจาก สี่ร้อย เมตรที่ถึงแล้ว อาจจะมีโพรงไปต่อ ถ้ามีโพรงไปต่อต้องนับต่อ ไปอีก จาก สี่ร้อย เมตร
เอาเท่าที่คนที่เป็นทีมทีมปล่องนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านใดทีมใดก็แล้วแต่ที่เจอแล้วเอาข้อมูลมารวมกันเนี่ยมีปล่องไหนที่เป็นไปได้ที่สุด
ปล่องที่เป็นไปได้ที่สุดตอนนี้เหรอครับ น่าจะเป็นโซนฝั่งผาหมีครับ ที่
แต่ยังไม่ได้เหมือนกับยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าทะลุไปถึงที่หมูป่าอยู่ ได้หรือไม่ ถูกต้องครับ
แต่ผมก็ยังไม่ทราบว่าภายในหลังจากที่วันนี้มีปล่องใหม่ขึ้นมาหรือยัง
เพราะว่ามีการสำรวจปล่องตลอดเวลา
จากการคือเวลาเขาสำรวจปล่องเนี่ยคือไม่ใช่สำรวจณวันนี้นะคะณวันนี้
คือไม่ใช่จะสำรวจต่อเพื่อเป็นทางเอาหมูป่าขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ใช้เพื่อเชื่อมในการส่งยาส่งของส่งอาหารอย่างนี้ป่ะ
ส่งก็ถ้าเกิดมันเชื่อมไปได้เราก็ จะดูความเป็นไปได้อ่าถ้าเจอ
อาจจะช่วยส่งอาหารลงไปหรือถ้าเกิดมันมีความไม่ได้มากกว่านี้ก็อาจจะนำน้องๆเนี่ยขึ้นทางปล่อง
เพื่อลดลดความเสี่ยงที่น้องๆจะไปทางน้ำ
ในกรณีปล่องที่ลึกที่สุดที่เจอเนี่ยนะคะ มันสามารถเอาคนขึ้นได้ แบบประกบไหม
เช่นจากการไปช่วยพี่ใช่ไหมคะ ดิฉันปีนไม่เป็นแน่ๆและไม่มีแรง อย่าให้ดิฉันเสี่ยงเลย ครับ
คุณประกบดิฉันเนี่ยความกว้างของปล่องที่ลึกที่สุดตอนนี้ที่เจอมันขึ้นคู่กันได้ไหม
ขึ้นคู่บางปล่องขึ้นได้ครับบางปล่องขึ้นไม่ได้แต่เราไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นเพราะว่าเรามีเรื่องของการทำระบบดึงขึ้น
ก็คือ ใช้ระบบเชือกกู้ภัยในการดึงขึ้น เราจะใส่ชุดให้น้องๆแล้วก็ใช้ระบบดึงขึ้น อ๋ อใช่ครับ อ่า อ่าอ่าไม่ต้องออกแรงเลย
น้องไม่ต้องออกแรงปีนเลย นักกู้ภัยจะทำระบบและดึงขึ้นไปเองครับ ขอโทษที
ขอโทษทีไม่ทราบไม่ทราบนึกว่าต้องประกบนึกว่าต้องประกบเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะคุณผู้ชมในกรณีถ้ายังคงดำเนินการกันต่อนะคะ
คืออย่างที่ผู้ว่าบอกเดี๋ยวฉันขอย้ำคำพูดผู้ว่าคือทุกชุดทุกจุด ไม่มีให้ใครถอนเลยยังคงทำงานเหมือนเดิม
เผลอหนักกว่าเดิมเพราะฝนมาแล้วแข่งกับเวลาอยากพาหมูป่ากลับบ้านเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสมมุติว่าปล่องโพรงจะยังคงช่วยและเป็นตัวเลือกอยู่อะไรบ้างที่สามารถเลือกนำมาใช้ได้จากประสบการณ์ของคนที่ทำงานในลักษณะนี้นะคะสักครู่ค่ะ

ครับที่มี

สวัสดีครับ ประเทศไทยครับ

ครับ พี่มิกครับ
น้องสิบสามคน
มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆ
พี่ผมเลยพี่

สวัสดีครับผม มีมีทวงด้วยไหม

แบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะคะ

ลงไปลึกเนี่ยคือพอเจาะแน

ศวกรด้านโยธาด้านด้วยนะคะ
ทำได้ไหมได้แน่ด้วยเทคโนโลยี
สมัยนี้แต่ง่ายไหมไม่ง่าย ไม่ง่ายใช่ไหมคะ ใช่
เคยประเมินกันไหมจากการว่าสม
นะสมมุตินะคะว่าถ้าจำเป็นต้องเจาะ

กายภาพของหินใช่ไหมคะซึ่งก็ยัง

ไม่มีการพูดถึงครับเป็นแค่
ความคิดขึ้นมาว่าถ้าเกิดจำเป็นต้องเจาะ
จะทำได้ไหม อืมคือแนวดิ่งจริงๆสมม

บอกได้ว่าจากนอกถ้ำข้างบนแล้ว
ลงไปถึงเขาเนี่ยเราก็ยังนัด

ดิ่งไปแนวนอนเฉียงทะแยงอย่างไรก็
แล้วแต่แล้วอย่างที่จากการกับ
หมออธิบายคือ ไม่ต้องประกบกัน
มาก็ได้ ใกล้ๆ แต่ใกล้ๆกัน ครับเพราะระบบ
เชือกมัน save เราอยู่แล้ว ประคองประคองกันมาแล้ว

ใช่ครับ ซึ่งก็จะไม่ได้ขึ้นมา
ตัวเปล่า ต้องใส่อะไรคุมไว้ หมวกหมวกนี้แล้ว
ภัยใส่ฮาเน็ตเต็ม full
Body ลงขึ้นไป หัวตัวไม่ต้องกลัว

ข้างลื่น จริงๆมันลื่นเพราะ

ขึ้นมาได้เรื่อยๆครับแต่ก็มีหินคมบ้าง

จะเป็นอีกหนึ่ง ทางเลือก ค่ะ อีกทางเลือกหนึ่ง ครับ
การที่เราใส่ชุดทั้งหัวทั้ง
ตัวแล้วเนี่ยต่อให้เจอความคม
เหลี่ยมหลืบ ลื่นโครน ไม่ต้องกลัว
ว่าระหว่างขึ้นมาจะเป็นอะไรถูกไหม?
มันไปต้องเป็น

ว่ามัน เราจะป้องกันจะไปได้หรือเปล่า

ตอนนี้ขอแค่เจอ แล้วค่อยประ ใช่ ถูกต้อง
อีกทีว่าจะใช้ไหม ประเด็นคือ ครับ
คือมีคนอธิบายเหมือนกันนะคะ
ว่าสมมุติลงไปแล้วมันมันอาจ

มันมีเครื่องมือแบบอย่างจาก

เรียกอะไรคะอะไรอะกระแทก
สกัดกระเทาะ อ่า มีไหมอุปกรณ์แบบนี้เขา
ใช้กันไหมคะแบบลงไปแบบ
แซะดูอะไรอย่างนี้ ถ้าแซะแซะ
ก็เรียกว่าทรายใช่ไหมครับ

อยู่ในถ้ำ มันจะมีมันจะ เป็นหินหรือเป็นอะไรไม่ทราบ
มีหินแล้วก็พื้นเนี่ยมันจะ

ดินทรายนะครับ เราใช้เป็นพลั่ว อา
พวกทหารที่มันสั้น
เล็กก็คือลองขุดดินนะครับ
ลองขุดดินเพื่อเพิ่มเพิ่ม
มันใหญ่ขึ้น ไอ้ไอ้ที่ลงไปเอ่อรูที่

ใช่ก็มีบ้างครับมีเป็นบางจุดครับ
แล้วมันออกง่ายไหม ก็ ก็ง่ายครับ
มันเป็นดินเป็นดินแล้วก็ขุดแล้วก็ทิ้งแล้ว
มีอุปกรณ์มือที่สำหรับ
เจาะหินเลยไหมคะ ที่แบบคนไต่ อ่า

ใช้อะ มันมีครับแต่เราเราต้องประเมิน
ความเสี่ยงในการเจาะแต่ละครั้ง
ด้วยครับ คือถ้าเกิดเราเจาะไป
มันจะเกิดการถล่มลงมาหรือเปล่า

ว่าอะไรคืออะไรบ้าง จะต่อเนื่องกัน ใช่ครับ

หมอในกรณีของเด็กถ้า
ต้องอยู่อีกระยะหนึ่ง ครับ
สั้นกลางยาวก็แล้วแต่เนี่ยนะคะความชื้น อ่าความชื้น อุณหภูมิ อะไรบ้าง ครับครับ ตอนนี้เรื่อง อุณหภูมิอุณหภูมิ
เนี่ยตอนนี้ก็สังเกตไหมฮะจากในคลิป

ว่า มันมีผลต่อตัวปอดน้องโดยตรงถ้า

ไป มีความเจ็บป่วยตรง

ปอดอักเสบ แต่เรามาแก้
ทีหลังครับ เอ่อเรื่องของ เอ่อเนื่องจากอาจจะยัง

ทายหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันจะ ซึ่งเรา อ๋อ

ว่ามีการขับถ่ายหนักเบาไป

หรือเปล่าหรือมันลงไปตรงไหนเนี่ยนะคะ

ถ้าจะต้องอยู่อีกระยะหนึ่ง

ด้วยนะฮะอาจจะพิจารณาเป็นตรงปลายน้ำก็

สาวะอุจจาระตกลงลงไปตรงนั้นก็

ผัสอีกก็อาจจะ เป็นใช่แต่ว่าจริงๆโอเค กลายเป็นความเสี่ยง

มาแล้วนะครับ คุณหมอถ้าเรา
ต้องอยู่กับ ไม่ใช่ถ้าเรา

ในนั้นอีกระยะหนึ่งสิ่งที่คุณหมอห่วงคือเรื่องอะไรบ้างคะ
ขณะนี้เนี่ยเอ่อเท่าที่ผมดูปัจจัยพื้นฐานเขา
เข้ามาเต็มแล้ว ก็คืออาหารน้ำดื่ม
สว่างยารักษาโรคนะครับ

ตอนนี้ผมผมแทบจะปิดประตู

นะครับ เหลือแต่เรื่องกำลัง

การอยู่ในบ้านที่ปิดหน้าต่างเลยฮะ ค่ะคือคือ

ใช่ครับใช่ครับ อย่าห่วงเขา

ซึ่งทำงาน rescue ด้วยทำงานช่วยคนด้วยเนี่ยนะคะ

ไม่มีตอนนี้ในแง่ของการช่วยเหลือตัวเด็ก
ณจุดตรงนั้นไม่มี ระยะเฉียบพลันตอนนี้ไม่

ซึ่งไม่เป็นไร ค่อยว่ากันไปทีละวัน

ใครจะไปรู้คะว่าเราดูบอลคู่บราซิลอยู่
เราก็ไม่สนใจแล้วค่ะใครจะยิงใครจะชนะ
เรามาดูหมูป่าว่าเจอแล้วนะคะเราอาจจะได้ข่าวดีเร็วนี้ได้ทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชม
หมดเวลาของรายการขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวกลับใช่ไหม

ทีมรังนกเขายังเรียกกลับทีนี้ต้องกลับด้วยถูกไหมคะ?

วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ต่อเนื่องนะคะ
รายละเอียดอีกเพียบเลยค่ะจากคุณภาคภูมิและคุณเขมสอนในไทยรัฐนิวส์โชว์